ครับกับผมพริศวัชรศิลป์ในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นนะครับ
ขออภิปรายต่อที่ประชุมให้พิจารณาปรับลดงบประมาณรวมของประเทศอัตรา

ประมาณ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในวันนี้
ผมค้นพบครับว่าปัญหาใหญ่ที่สุดนั้นที่เราเผชิญอยู่

แต่เรากำลังใช้เงินผิดจุดไปกับหลายส่วน

จากการตั้งงบประมาณโดยไม่คำนึงถึงสี่ภาพสำคัญ

ข้อบกพร่องที่หนึ่งครับคือการจัดสรรงบประมาณโดยไม่มองภาพกว้าง

ยกตัวอย่างโครงการถนนและโครงการน้ำ

สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนทั้งหมดเราจะเห็นครับว่า

สำหรับโครงการซ่อมถนนของกรมทางหลวง
กรมทางหลวงชนบทเราจะเห็นครับว่า

รวมกันแล้วได้งบประมาณสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์

ของกรมชลประทานเราก็จะค้นพบเช่นกันครับ
ว่าเจ็ดจังหวัดที่ได้งบประมาณสูงสุดนั้น
รวมกันแล้วได้งบประมาณสูงถึง สามสิบหก

จะต้องมีปริมาณที่เท่ากันในทุกจังหวัด

ต้องให้น้ำหนักต่อปัญหาของประชาชน

ท่านประธานครับสิ่งที่น่ากังวลตอนนี้

หรือปรับปรุงแหล่งน้ำเป็นจังหวัดที่มีปัญหา

เราก็จะสังเกตเห็นครับว่าแม้
พรรคต้นสังกัดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

แต่ถ้าเราดูแค่เฉพาะเจ็ดจังหวัดที่รับงบสูงสุด
เราจะเห็นว่าพรรคนี้กลับมีสสเขตในทั้งเจ็ดจังหวัด

หรือถ้าเราไปดูงบปรับปรุงแหล่งน้ำครับ
เราก็จะสังเกตเห็นว่าแม้พรรคต้นสังกัดของรัฐมนตรี

จะมีสสเขตใน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุกจังหวัดทั่วประเทศ
แต่ถ้าเราเอาเฉพาะแค่เจ็ดจังหวัดที่รับงบสูงสุด
พรรคนี้ครับกลับมีสสเขตในถึงสามจากเจ็ดจังหวัด

ท่านประธานครับตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
และผมคิดว่าคำถามที่ประชาชนทั่วประเทศ

โดยคำนึงถึงความเดือดร้อนของทุกคนอย่างเป็นธรรม
หรือว่าจัดสรรงบประมาณบนพื้นฐานของผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง
ข้อบกพร่องที่สองครับคือการไม่มองภาพใหญ่
ปัจจุบันครับงบประมาณเราถูกจัดสรรโดยการขาดการจัดลำดับความสำคัญ
และการคำนึงถึงปัญหาภาพใหญ่ของประเทศอย่างเพียงพอ
ที่แบ่งออกเป็นโครงการเล็กที่นำไปสู่การแค่ได้ทำ
มากกว่าทำแล้วแก้ปัญหาได้จริง
จากทั้งหมด สองพันห้าร้อย กว่าโครงการนะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงการ
ที่มีมูลค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ท่านประธานครับถ้าสมมุติคนไทยคนหนึ่งนะครับในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า
ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทยในวันนี้

ว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นคืออะไร

กำลังต่อสู้กับปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ต้องการการเพิ่มสวัสดิการให้เพียงพออย่างเร่งด่วน

กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องเร่งลงทุนในการสร้างงานใหม่
เพราะว่าการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางเดิม
ก็อาจจะไปต่อได้ยากในโลกหลังโควิด

ว่าประเทศเรากำลังพยายามกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่น
เพราะว่างบส่วนใหญ่ยังถูกกำหนดโดยราชการส่วนกลาง
ถ้าการจัดสรรงบประมาณของเรานะครับยังไม่สามารถฉายภาพให้เราเห็นได้
ว่าปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนที่สุดของประเทศเราคืออะไร
ผมคิดว่านี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ชัดแล้วครับ

ด้วยการมองแค่การแก้ปัญหาในระยะสั้น

นอกจากหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี
ประเทศเรายังต้องเผชิญกับอุกบาทใหญ่อีกสองลูกครับ
ที่กำลังพุ่งตรงมาทำลายความมั่นคงในชีวิตของคนไทยทุกคน
อุกบาทลูกที่หนึ่งครับคือปัญหาสังคมสูงวัย
แต่ในขณะที่ทางรอดของวิกฤตนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
อยู่ที่การส่งเสริมการออมในหมู่คนวัยทำงานซึ่งรวมถึงแรงงานอิสระ
แต่งบที่เราเตรียมให้กับสำนักงานประกันสังคมกลับเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งจุดหก เท่า
ทั้งที่เราก็รู้ครับว่าจำนวนผู้ประกันตนนั้นจะเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่า
อุกกาบาตลูกที่สองครับคือปัญหาภาวะโลกรวน
ในขณะที่ภาวะโลกรวนและภัยพิบัติที่ตามมานะครับ
มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศเราไม่น้อยไปกว่าสงครามในอดีต
แต่งบจัดการผลกระทบของภาวะโลกรวนทั้งหมด
ยังน้อยกว่าแค่ส่วนต่างของงบบุคลากรกลาโหมที่เพิ่มขึ้นในปีนี้
ปัจจุบันครับงบประมาณเราถูกจัดสรรบนฐานของระบบราชการ
ที่ทำงานแบบไซโลหรือแบบแยกส่วนตัวใครตัวมัน
โดยไม่ได้พยายามมากพอที่จะมองภาพรวม
บูรณาการสิ่งที่ทำอยู่อย่างจริงจัง
เพื่อประหยัดงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพของงาน
ในระดับโครงการครับเราเห็นการตั้งโครงการที่ซ้ำซ้อนกัน
ทั้งระหว่างแต่ละกระทรวงหรือภายในกระทรวงเดียวกัน
หรือในระดับองค์กรครับเราก็เห็นหลายหน่วยงาน
ที่มีภารกิจคล้ายกันแต่กลับถูกบริหารแยกจากกัน
เรามีสองหน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบเรื่องงานของรัฐสภา
แต่ประชาธิปไตยเราก็ยังถูกจัดว่าเป็นประชาธิปไตยแบบตกหล่นบกพร่อง

เรามีสามหน่วยงานครับที่รับผิดชอบเรื่องการต่อต้านการทุจริต
แต่ดัชนีความโปร่งใสของเราก็ลดลงมาติดกันสี่ปี
เรามีสามหน่วยงานครับที่รับผิดชอบเรื่องการเก็บรายได้
แต่เราก็ยังเก็บรายได้ต่ำกว่าเป้า
และเรามี หก หน่วยงานจาก สี่ กระทรวงนะครับที่รับผิดชอบเรื่องน้ำ
แต่ประชาชนก็ยังเข้าไม่ถึงแหล่งน้ำอย่างทั่วถึง
แม้ผมเชื่อนะครับว่าทุกหน่วยงานมีเจตนาที่ดี
แต่ทางออกของปัญหาต่างของประเทศเรา
มันไม่ได้อยู่ที่การตั้งหน่วยงานใหม่ที่มาทำงานซ้ำซ้อนกันครับ

หน่วยงานที่มีภารกิจคล้ายกันถูกบริหารอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
เพื่อช่วยลดขั้นตอนและเพิ่มความคล่องตัวของหน่วยงาน
ซึ่งจะนำไปสู่ทั้งการประหยัดและการเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งบประมาณ ท่านประธานครับ หากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ยังยืนยันที่จะไม่ปรับปรุงแก
ไขงบประมาณฉบับนี้ ทั้งๆที่งบประมาณถูกจัดสรรโดยไม่คำนึงถึงทั้งภาพกว้าง ภาพใหญ่ ภาพไกล และภาพรวมของประเทศ ผมกังวลครับว่าประชาชนหลายคนในทั่วทุกมุมของประเทศ
จะไม่เห็นภาพอนาคตของประเทศไทย
และจะไม่เห็นภาพอนาคตของพวกเขาในประเทศนี้